ดูเรื่องของสีสันจากงานมหากรรมการเงินส่งท้ายปีนี้
เพราะว่าแต่ละสถาบันการเงินต่างก็นำมาใช้ดึงดูดลูกค้า
ให้เข้าสู่สังคมไร้เงินสดกันมากขึ้นนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
นำเสนอในงานมหากรรมการเงินส่งท้ายปี
ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์นิทัศกาลใบเทคบางนา

ด้วยการมอบโปรโมชั่นพิเศษ
ธนาคารกรุงเทพเปิดให้ชำระค่าเบเกอรี่เพียงชิ้นละ หนึ่ง บาท
ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์เปิดตู้น้ำราคา หนึ่ง บาท

อย่างวันนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นขายเค้กชิ้นละสี่บาท
สำหรับผู้ที่ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป่าตุงบายกรุงไทยค่ะ
นอกจากความสะดวกในการชำระสินค้าแล้ว
แต่ละธนาคารก็ชูจุดขายในเรื่องของความปลอดภัยในการชำระเงินอีกด้วย
ผู้ใช้ส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงวัย
ยังไม่คุ้นเคยกับรูปแบบการชำระเงินที่เปลี่ยนไป
ค่ะก็เป็นการสะดวกง่ายดายสำหรับการทำธุรกรรมการเงินนะคะ
ลดความเสี่ยงค่ะไม่ต้องพกเงินสด
ค่ะ หลายคนบอกว่ามันเข้าใจยากใช้ยากยุ่งยากจริงไหมคะ
อืมก่อนหน้านี้เคยคิดอย่างนั้นค่ะ
แต่ก็พอทำแล้วก็คิดว่ามัน
พอได้ได้ใช้จริงแล้วก็คิดว่ามันสะดวกกว่าเยอะ
นายวิสุทธิศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า
การจัดมหากรรมทางการเงินถือเป็นการตอบสนองนโยบายเขตเศรษฐกิจตะวันออก
รองรับการขยายตัวของภาคตะวันออกการกระตุ้นการลงทุน
ขณะที่ผู้จัดงานคาดว่างานมหากรรมการเงินส่งท้ายปีครั้งที่หนึ่ง
ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม
จะสามารถสร้างเงินสะพัดได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท
สร้างเงินหมุนเวียนจากการทำธุรกรรมภายในงานแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน